คุณผู้ชมมาดูกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ
ตอนนี้หลายคนลุ้นอยู่เหมือนกันว่าชีวิตเนี่ยอยากจะมีดวงดีบ้าง
อยากจะได้เงินเข้ากระเป๋าแบบบางทีแล้วไม่อยากทำงานเหนื่อยมาก

อยากจะได้เงินอยากจะได้รถหรูเอาไว้ขับบ้าง
ต้องระวังนะครับเพราะว่าในช่วงที่มีการจัดแคมเปญการตลาดเนี่ย
แจกรถทุ่มเงินกันเนี่ยก็จะมีมิจฉาชีพเขาอาศัยช่องว่างแบบนี้เนี่ย
แล้วสำหรับของคุณตัน ซึ่งก็เป็นเจ้าของเครื่องดื่มชาเขียวชื่อดังเนี่ยนะครับ ค่ะ
มีคนกล้าไปกระตุกเหนือดเสืออย่างคุณตันด้วยนะครับ

แต่บางคนไปปลอมก็เติม
คุณตันบ้างล่ะมีจุดบ้างล่ะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กน้อย
แล้วก็ปลอมแบบเนียนปลอมไม่พอนะครับ
โทรไปด้วย สมมุติว่าคุณโรสลินได้รางวัล

คุณจะต้องเอาเงิน ส่งมาให้ผมก่อน ค่ะ

แบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงตรวจสอบยากนะ
เดี๋ยวมีคำแนะนำเราไปดูเหตุการณ์นี้กันนะครับคุณผู้ชมครับ

คุณตันพาสกรนาทีประธานกรรมการบริหาร
บริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน

ใกล้เคียงกับเพจจริง

ตำรวจนะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐาน
ประกอบการแจ้งความวันนี้เดินทาง
ไปแจ้งกับตำรวจกองบังคับการปราบปราม

ดำเนินคดีเอาผิดกับกลุ่ม
บุคคลเหล่านี้ฐานหลอกลวง

และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

บางคนนะครับเขาปลอมแบบเนียนมาก

เติมชื่อว่าเป็นคุณตันบ้างละ

ต้องรีบมาแจ้งความแล้วก็บอกด้วยว่า
ฉาชีพกลุ่มนี้จะใช้วิธีนำภาพถ่าย

ไปตั้งเป็นหน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับ
แล้วก็นำพวกของล่อตาล่อใจครับ

รถยนต์หรูโทรศัพท์มือถือ

ก่อนจะติดต่อกับกลุ่มผู้เสียหายอ้างว่า

แต่คุณจะต้องโอนเงินมูลค่าตั้งแต่ ห้าร้อย

ซึ่งมีผู้หลงเชื่อไปแล้วหลายต่อหลายราย

หากเป็นผู้ได้รับรางวัลจากกิจกรรมส่งเสริมการ
ขายสินค้าเนี่ยตัวคุณตันเอง

ด้วยตัวเองไม่มีการเสียค่าใช้จ่าย

ปัจจุบันรายการส่งเสริมการขายของบริษัท

ไม่มีการแจกรถจักรยานยนต์หรือว่า
เงินสดอย่างที่ถูกนำไปกล่าวอ้างนะครับ

ก็คุณตันโทรมาจริงแต่ว่าไม่คิดว่าจะเป็นคุณตัน

เกือบจะพลาดโชคไป แล้วก็คำแนะนำคุณตันบอกว่า

สีฟ้าฟ้าหลังชื่อตันภาสกรนาที

และ สี่ ดูยอดไลค์ สิบสอง

ต้องระวัง นะคะเพราะคุณตันก็
จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายเยอะจริง
อีกหนึ่งสิ่งสำคัญพยายามจำเสียงคุณตันให้ได้นะ

เวลาคุณตันให้สัมภาษณ์เสียงเป็นเอกลักษณ์นะนะคะ